ภาพกับต้นน้องตะบองเพชรนี่แหละค่ะ
กระบองเพชรของเราเนี่ยโอ้โหหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ
เจ้าตัวบอกว่ายังเป็นเด็กใหม่ในวงการค่ะ
โรงเรือนก็ยังไม่มีนะคะแต่ตื่นเช้ามาดูแลน้องได้ทุกวันแบบนี้แหละค่ะ
แล้วพี่อ้ำยังฝากไปถึงสาวกน้องกระบองเพชรแบบอ้อนด้วยนะคะว่า
ถ้าใครมีพันธอตฮิตเหล่านี้นะคะหรือว่ามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สวย
ก็มาแบ่งขายกันได้นะคะแต่พี่อ้ำมีข้อแม้นิดนึงนะคะ
เรื่องราคงราคาอย่าแรงกันมากนะคะเพราะว่าพี่อ้ำเป็นคนขี้ตกใจ
น่ารักแหละ ใช่นะคะโอ้ยแม่คะตอนนี้ราคาอะไรก็ไม่เท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าตั้งแต่โพสต์แล้วก็รันวงการเนี่ยสาวกเสียวแล้วนะคะเสียวไส้ซะละเกินนะคะว่า
ราคาจะพุ่งปรี๊ดเหมือนสมัยน้องยายาหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องยายาก็มาสร้างสถิติกันแล้วนะคะ
แล้วนี่ระดับตัวแม่แม่อ้ำพัชราภามาเองเนี่ยราคาจะตกใจขนาดไหนกันล่ะคะเนี่ย
แต่ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าเห็นพี่อ้ำเนี่ยเขาเพิ่งมาเดบิวเข้าวงการต้นกระบองเพชร
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยแม่เขาเป็นคนชอบเรื่องต้นไม้อยู่แล้วอย่างที่เห็นในภาพคุณผู้ชม
ดอกไม้แบบโอ้โหเต็มบ้านปลูกไว้เยอะแยะหลากหลายสายพันธุ์มากนะคะ
ถ้าจำไม่ผิดนะคะก็เป็นอีกคนที่ชอบลงไลฟ์สไตล์เวลาไปเลือกต้นไม้
แบบด้วยตัวเองอยู่บ่อยด้วยนะคะ
ล่าสุดก็เห็นไปเขาใหญ่กับอาจารย์ช้างอยู่เออหมอช้าง

ถูกต้องคือบ้านพี่อ้ำเขามีบริเวณเยอะไงคุณผู้ชม
ต้นมงต้นไม้เอามาประดับตกแต่งหลายมุมแล้วมันชื่นใจสบายตาด้วยนะ
ต้นข้างหลังกับต้นมะกอกโอ้ก็เกือบเหยียบแสนเหมือนกันนะ